ส่วนเรื่องนี้เบรกนี้มีข่าวดีมีข่าวยินดีหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องที่ในโลกออนไลน์ก็ชื่นชมกัน
ดิฉันว่าในยุคนี้เนี่ยใครให้อะไรได้
ก็อยากจะให้ใครช่วยอะไรได้ก็อยากจะช่วยนะคะ
เป็นเรื่องของผู้หญิงใจบุญคนหนึ่งค่ะ
ใครมาขายอะไรเธอเธอเหมาหมด

คลิปนี้ค่ะพอมีการเผยแพร่ไป

แล้วดิฉันเชื่อว่าหลายคนมีอาการแบบนี้
คืออยากช่วยอยากอุดหนุนคนที่พยายามจะต่อสู้นะคะ

ช่วยคนที่เขากำลังทำมาหากินอาชีพค้าขายนี่แหละค่ะ
เหมาอะไรบ้างพวงมาลัยคุณลุงนะคะ
เหมานมเปรี้ยวของเด็กที่มาขายเหมาโดนัทนะคะ
นอกจากเหมาแล้วเนี่ยยังเพิ่มราคาให้ด้วยนะคะ
อย่างนมเปรี้ยวเนี่ยถุงละร้อยเธอก็ซื้อสองร้อย
และทุกครั้งที่เธอเหมาก็จะพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบคนขายเสมอ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่คุณมาดีพัฒระนนทนันหรือคุณกิฟต์ค่ะ
บอกว่าที่อยากช่วยคนอื่นเพราะที่บ้านชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ
แล้วตนเองก็เคยผ่านภาวะที่ยากลำบากแบบนี้มาแล้ว
อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ

พี่เป็นต้นแบบให้หนูอยากทำตาม
บางคนถ่ายคลิปมาให้ดูเลยนะคะ

อันนี้ชอบมากมีความสุขมากเลย
ดีใจมากเลยว่าเฮ้ยเราเป็นต้นแบบความดีต้นแบบน้ำใจอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงนิดนึงคือพี่ยังไม่ได้รวยนะ

ต้องบอกทุกคนว่า ห้าบาท สิบบาท มันก็คือน้ำใจนะ
เห็นที่พี่ทำใช่ไหมมันจะเป็นแค่หลักร้อย
พี่ก็จะไม่ได้แบบมีปัญญาสร้างแบบหลักหมื่นหลักแสนหลักพันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือเหมามันสร้างความดีใจให้คนขายของนะคะ
คนขายของนี่เวลาเจอเหมาอย่างนี้โอ้ดีใจได้กลับบ้านแล้วนะคะ